ขับรถกระบะแต่งซิ่งนะคะ
รีบรีบรีบถ้ารีบให้มาตั้งแต่เมื่อวาน

ไปเจอกับจักรยานที่เขากำลังปั่นอยู่

สุดท้ายแล้วจุดจบของวัยรุ่นสร้างตัวเป็นยังไง
ดูคลิปนี้ เห็นหรือยัง?

วิดโดนรถจักรยานที่ปั่นอยู่ข้างถนน

ซึ่งจักรยานกับมอเตอร์ไซค์สองคันหน้านั้น

เขาขับทางถูกแล้วแล้วนี่ค่ะ

เสาไฟฟ้าเกาะกลางถนนเลยอะโอ้โห

โอ้ยังไงอะแล้วยังไง

คันอื่นอะไรใช่ไหม มีแค่คัน ไม่ไม่ ตัวเองนั่นแหละประมาทล้วนเลย
ประมาทเป็นเหตุสังเกตได้ นะคะ

เบรกแรงล้อล็อกเปล่าครับรถเสีย
อาการหักออกไม่ได้

แต่ก็ดีที่เบรก
ไม่งั้นผมเห็นใจในจักรยานกับจักรยานยนต์น่ะ